ส่วนข่าวนี้ต้องชื่นชมไต่กงเรือแล้วก็ลูกเรือเลยนะคะ
ฉลามวานฉลามวานลายจุดตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าพี่เบิร์ต

ต้องใหญ่มากฮะพอใจยัง ใหญ่กว่า

ไปติดอวนของเรือประมง
แล้วปรากฏว่าใต้กงเรือกับลูกเรือไปช่วย
จนกระทั่งมันรอดปลอดภัยแล้วก็ว่ายน้ำหนีจากเราไป
คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปบรรยากาศค่ะ

คือพี่ลองให้ฟิลเหมือนกับว่าเราขี่หลังช้างนึกออกไหมค
ใช่มันใหญ่มากคุณผู้ชมดูสิคะนี่ค่ะ
มาติดอวนนะคะมาติดอวนเรือดาราวันค่ะ
คือเรือประมงลำนี้เขาออกไปหาปลา
ไปจับปลาบริเวณเกาะลิบงของจังหวัดตรัง
นี่เหตุการณ์สักประมาณตีสี่ครึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แล้วปรากฏว่าใต้กงเรือค่ะชื่อว่าอมาตย์นะคะ
คุณอามาตย์เนี่ยท่านแบบเห็นแบบเออลักษณะสังเกต

ก็เลยเรียกลูกเรือมาดูมากู้อวน
ปรากฏว่าโอ้โหนี่ค่ะมาเจอกับฉลามวานลายจุดตัวใหญ่มาก
ไก่ล้านตัวเนี่ยนะคะ มันมาติดอวนอยู่เห็นไหมคะ
แล้วไอ้สีขาวที่แบบกระจัดกระจาย
นั่นคือปลา ปลาที่ติดในอวนค่ะคุณผู้ชมนะคะปลาที่ติดในอวนไง
เห็นไหมคะนี่ใต้กงเรือบอกว่ากะด้วยสายตานะ
น้ำหนักสักประมาณสองตันฉลามวานตัวนี้ สองพัน กิโลกรัม
ก็เลยเนี่ยช่วยกันกับลูกเรือนะคะ
เอาอวนออกจากตัวมันแล้วก็ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
ที่สุดแล้วมันหลุดไปได้นะคะหลุดไปได้นี่
ก็ว่ายน้ำกลับไปท้องทะเลนะคะ
คือก่อนหน้านี้เดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เรือดาราวันก็เคยช่วยฉลามวานที่เข้ามาติดอวนแบบนี้ล่ะค่ะ
ในพื้นที่สตูนมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าพื้นที่ที่ช่วยครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือเกาะลิบงที่จังหวัดตรังนะคะ
ก็ช่วยได้สำเร็จมันปลอดภัย
มันก็ไหว้กลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ไปสร้างความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศต่อไปนะคะ

เห็นผ่านหน้าจอแบบนี้โอ้โหดูสิคะ

ไม่ได้เห็นนี่ฉลามวานรอดปลอดภัยนะจ๊ะบ๊ายบายลาก่อนอย่ามาติดอีกนะ เบลเลอร์เลย ก๊อฟคุยคุยรู้เรื่องด้วย ทำไมเขาเขาพันเดียวกัน